เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถยนต์เช่นเดียวกันเดี๋ยวดูฮะ

เหลือแต่รถไถมาแล้วคนตามมาจากนั้น
รถคันที่เกิดเหตุก็พุ่งชนรถกระบะคันหน้า

ชนก่อนนะฮะจากนั้นก็พุ่งชน
รถคันที่ติดกล้องหน้ารถอย่างแรงเหมือนกัน

รถคันที่ติดกล้องหน้ารถก็ถลายเสียหลัก

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนโชตนาเชียงใหม่ฝางอำเภอเชียงดาว
แล้วก็ทำให้นายประสานบรินรือศรีอายุ สามสิบเก้า ปี
ผู้ขี่รถจักรยานยนต์ที่เห็นตรงกลางถนนเห็นไหม
เมื่อกี้รถจักรยานยนต์ถลายไปเร็วมากแล้วตัวเขาถลายตามนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่ครับ
ส่วนผู้ขับรถยนต์เก๋งสีขาวที่พุ่งเข้าชน
มีนายพุทธิพงศ์เลิศพงศ์นบริพรชาวจังหวัดสมุทรสงครามเป็นผู้ขับขี่
ก็ถูกนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็คงชนมอเตอร์ไซค์ก่อนเสียหลักมาชนกระบะคันสีส้มแดง
แล้วก็มาชนรถที่ติดกล้องหน้ารถอีกนะครับ